หุ่นสูงชะลูดเพราะว่าเธอเป็นนางแบบนั่นเองนะคะ
หลังมาไปจับชิมงานละครด้วยนั่นเองนะคะ
สำหรับสาวโยเกิร์ตนั่นเองหวานใจของพี่พีเค
ล่าสุดเขาบินไปสวีทไกลส่วนจะไปที่ไหนไปติดตามกันค่ะ

ใช่แล้วค่ะคู่นี้นะคะก็ถือว่าเป็นคู่รักหวานอีกคู่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
สำหรับพีเคปียวัตรและโยเกิร์ตนัทชานะคะ
เคยออกมาแย้มเอาไว้เมื่อปลายเดือนเมษาที่ผ่านมาคุณ
แลนว่าจะหลบอากาศร้อนเมืองไทยไปสวีทกันที่แถบยุโรป

หลังจากที่กลับมาค่ะโยเกิร์ตก็ออกมาแย้มถึงทริปดังกล่าวให้ฟังด้วยว่า
เป็นทริปที่มีความสุขมากนะคะ
แล้วก็เรียกได้ว่าสมกับที่อดใจรอหวานใจเคลียร์คิวทอง

หวานเป็นปกติค่ะปกติอยู่แล้ว
มีโมเมนต์พิเศษไหมคะปีนี้ที่เขาแบบว่าอะไร ไม่มีค่ะ
คือทริปนี้คุณแม่ไปด้วย

แต่ว่าตัวคุณพี่กับคุณแม่กับพี่พีเคเนี่ย
ก็คือแฮปปี้มากก็ตลอด
อิ่มค่ะคือโยกับเขาเนี่ยคุยกันไว้ว่า
เราอยากออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่
ก็อย่างที่บอกว่าเขาได้แค่ปีใหม่กับสงการ